คุณผู้ชมครับพาไปที่ปราจีนบุรีค่ะ
มีเหตุการณ์น้องเมียเอามีดฟันพี่เขยจนเสียชีวิตนะคะ
ปัญหาเป็นเรื่องของที่ดิน
คือหลังก่อเหตุเนี่ยก็หลบหนีไป
แต่ญาติญาติบอกว่าผู้ก่อเหตุเหมือนกับเป็นคนสติไม่ค่อยดีด้วย
เคยบ่นพูดพูดว่าเหมือนกับแบบ
เคยพูดแบบนี้มาแล้วช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะตำรวจสพวังตะเคียนได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนถูกฆ่าตายอยู่ริมบ่อน้ำในพื้นที่อำเภอกบินบุรี
ก็ประสานกู้ภัยไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตคือนายสายันศรีสะอาด
พันวงอายุหกสิบสามเป็นอดีตสมาชิกอบตสองสมัยนะคะ
ถูกฆ่าตายนอนเนี่ยเลือดไหลลงไปในบ่อน้ำเลยค่ะ
ถูกฟันถูกแทงตามตัวเนี่ยแผลหลายจุดเลย
แต่มันมีแผลสำคัญก็คือกลางอกตัดคั่วหัวใจ
ใกล้ใกล้กันมีด้ามจอบที่หัก มีปลอกมีดสั้นตกอยู่
ก็เก็บรายละเอียดนะคะเจ้าหน้าที่เก็บรายละเอียด
ร่องรอยอะไรต่างเจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีร่องรอยการต่อสู้กัน
เหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งใช้จอบอีกฝ่ายหนึ่งใช้มีด
แต่ฝ่ายคนตายคงเพลี่ยงพล้ำก็เลยเสียชีวิต นำศพส่งผ่าชนะสูตรนะคะ
ที่โรงพยาบาลกบินบุรีค่ะคนร้ายหนีค่ะ
จากการสอบสวนภรรยาของผู้ตายนางบัวศรีอายุห้าสิบแปด
เธอบอกว่าผู้ก่อเหตุคือน้องชายของเธอเอง ชื่อว่านายชวลิตพวงไทยสงฆ์
เป็นคนสติไม่ค่อยดี แต่สาเหตุที่สติไม่ดีคืออะไร
เดาไม่ยากเสพยาจนหลอนอีกแล้วคุณผู้ชมดูสิคะ
เสพยาจนหลอน แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องที่ดินนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเคยพูดว่าจะฆ่าสามีเธอให้ตายแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไร
คิดว่าพูดไปอย่างนั้นคงไม่กล้าทำแต่มันเกิดเรื่องขึ้นจริง
มันก็บ่แม่นคนบ้าเด้มันหูสติทุกสิ่งทุกอย่างมันหูทุกเมิด แต่ทะเลาะกันเพราะว่าบ่เห็นนะจ้าป้าก็อยู่บ้านกำลังติดตามเฮ็ดกับเขาวไปส่งรถไอ้ขีบอ้อยขึ้นอ้อยเพิ่นก็เอาหลานมาแวะมาเบิ่งคอกหมูน้ำให้หมูเอาอาหารให้หมูไปเบิ่งรถขึ้นอ้อยแล้วก็วนขี่รถเครื่องหลานน้อยก็จอดอยู่นี่นี่ ก็เห็นแตะตะโกนแล่นออกมาก็เห็น
กู้ภัยที่เข้าไปดำเนินการเก็บศพอะนะคะนายเอกสิทธิ์ก็เล่าให้ฟัง
ว่าไปตรวจสอบตอนเที่ยงเจอศพอยู่ใกล้บ่อน้ำ
คาดว่าน่าจะโดนฆ่าตั้งแต่ช่วงสายแล้วอะค่ะ
ก็มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยยังเป็นแบบเลือดยังสดอยู่เลยอะนะคะ
ครับ

ไม่แน่ใจครับเพราะผมไม่ได้จ้องนาน
เขาก็เดินผ่านผมไประยะไกลเกือบร้อยเมตร
ผมก็มาดูผู้ตายก่อน พอรู้แล้วว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
แต่เราถ้ามีเรื่องกันจริงก็จะสี่โมงสี่โมงเช้าห้าโมงอะนะ
แล้วก็ทะเลาะวิวาทกันเลย อืม ทะเลาะวิวาทกันเลย แต่พอเราไปถึงเนี่ยไม่เจอผู้ก่อเหตุหรือ ไม่ไม่ไม่เจอแล้วไม่เจอ
เจอแล้ว ไม่ไม่เจอแล้วที่ผู้ก่อเหตุมีแล้ว ลักษณะบาดแผลที่ผู้ตายโดนนะครับเยอะไหม โดนช่วงหน้าอกแล้วก็แขน แขนแล้วก็ตามลำตัวเยอะพี่เยอะ เยอะอยู่ ตำรวจก็ลง
พื้นที่เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีเบื้องต้น
คาดว่าน่าจะหนีไปไม่ไกลเพราะว่าก็เป็นชาวบ้านแถวนี้แหละ
ค่ะไม่น่าจะวางแผนการหลบหนีที่ซับซ้อนอะไร เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปภาพนี้นะคะ ครับ
คือวันนี้เราส่งนฤทธิ บุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป แล้วเป็นช่วงจังหวะที่ตำรวจ รวบตัวผู้ก่อเหตุได้พอดีค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นคลิปภาพถ่ายจากโทรศัพท์มือถือไกลหน่อย
แต่นาริสทีมข่าวของเราบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.วังตะเคียนไปควบคุมตัวนายชวลิตผู้ก่อเหตุค่ะ
นายชวลิศใส่เสื้อสีส้มสะท้อนแสงอะค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อที่เดินไปเมื่อสักครู่นี้
คือตำรวจก็พาไปทำแผลก่อนเพราะว่าก็บาดเจ็บนะ ครับ แล้วก็พาไปสอบปากคำที่โรงพัก
เขามีแผลที่มือขวาค่ะคาดว่าก็เป็นแผลตอนที่ต่อสู้กันกับผู้ตายอะแหละเนี่ยใส่เสื้อสีส้มๆ
คือการจับกลุ่มครั้งนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเป็นการซ้อนแผนจับกลุ่มคือหลอกให้ผู้ต้องหาคิดว่า
ตำรวจออกจากพื้นที่ไปแล้วแต่จริงๆแล้วมีตำรวจอีกชุดซุ่มอยู่ใกล้ๆบ้านของผู้ก่อเหตุ
พอนายชวลิตผู้ก่อเหตุตายใจตำรวจไปเลยแสดงตัวจับกลุ่มเลยค่ะ
สุดท้ายเจ้าตัวก็รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงๆนะคะส่วนเหตุผลคืออะไรเนี่ย
อยู่ระหว่างการสอบปากคำ เราได้คุยกับภรรยาของผู้ตาย
ซึ่งก็คือพี่สาวแท้ของผู้ก่อเหตุเธอบอกว่าตกใจมากเลยนะ
สามีไม่เคยไปทะเลาะหรือว่าทำร้ายน้องชายเลยด้วยซ้ำ
เหตุผลที่น้องชายเธอฆ่าสามีเธอก็น่าจะเรื่องที่ดินนั่นแหละ
ก็ขอย้ำประเด็นเดิมเรื่องที่ดินนี่แหละเรื่องเดียว
น้องชายเธอโกรธเธอที่พ่อแม่ยกที่ดินส่วนใหญ่ให้กับเธอ
แต่น้องชายอะแทบไม่ได้อะไรเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่า
น้องรู้ตัวทุกอย่างต่อให้น้องเคยเสพยาอะไรก็ตามนะ
แต่ช่วงจังหวะที่เกิดเรื่องมันไม่น่าจะเป็นตอนเมาตอนหลอนอะไรหรอก
น่าจะตั้งใจก่อเหตุเธอบอกแบบนี้เลยนะคะ
ทีมข่าวก็ถามว่าอยากจะพูดอะไรกับน้องชายไหม
พี่สาวบอกว่าหลังจากนี้ขาดกัน
ก็ไม่รู้มันอยู่แต่บ้านสามวันแล้วไม่ลงจากบ้านเลยปกติมันก็ไปขายไอติมมันก็ปกติเหมือนคนเราธรรมดามัน
ไม่ได้บ้าหรอก แปลว่าทำไปเนี่ยรับรู้ทุกอย่างแหละใช่ไหม ก็รับรู้ทุกอย่างแหละ ไม่เจอไม่อยากเห็น ไม่รู้ว่าเขาได้มาหรือยัง มาลงพัก ล่าสุดได้เจอตัวบ้างยัง ได้เขาได้มาแล้วแล้วก็ แม่มีอะไรอยากบอกเขาไหมคนที่ ไม่อยากบอกไม่อยากเห็นหน้าด้วย
จ้ะในชาตินี้ไม่ต้องมาเป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว
นี่ค่ะก็อย่างที่ตำรวจบอกเอาไว้จริงนะคะ
ว่าคาดว่าคงหนีไปไหนไม่ไกลหรอก
ก็เป็นชาวบ้านแถวนี้คงไม่ได้วางแผนการหนีซับซ้อนอะไร

ตำรวจก็ซ้อนแผนสุดท้ายก็จับได้ในช่วงเวลาอันรวดเร็ว อ่า